ในช่วงนี้ครับคุณรสลินประกอบทัน
คุณเขมสอนหนูขาวและผมพีรวัตรอัธนาค
รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะครับ
และคุณผู้ชมยังสามารถที่จะร่วมส่งข้อความ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความอาลัยผ่านทางไลน์ของไทยรัฐได้เช่นเดียวกันครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้หน่วยทหารมหาดเล็กราชวรรลบ
รักษาพระองค์ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช

แจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนโดยรอบพระบรมมหาราชวังครับ
ประชาชนที่มารอกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชต่างเข้าแถวรับอาหารและเครื่องดื่มพระราชทานจากทหารมหาด
แจกจ่ายอาหารและเครื่องดื่มให้กับประชาชนทั้งสี่มื้อประกอบไปด้วย

เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งจำนวน หนึ่งพัน ชุด
นมหนองโพ สองพัน กล่อง
ส่วนมื้อกลางวันเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
เป็นข้าวหมูทอดไก่ทอด

เฉาก๊วยแฮปปี้จำนวน สองพัน ถ้วย

มื้อบ่ายเวลา สิบหกนาฬิกา
เป็นขนมไทยจำนวน หนึ่งพัน กล่อง

เฉาก๊วยชากังราวจำนวน หนึ่งพัน ถุง
และน้ำสมุนไพร ห้าร้อย ลิตร

เป็นข้าวพะโล้ขาหมูผัดผัก

และน้ำดื่มจิตรดาซึ่งประชา
ชนที่มารอรับอาหารและเครื่องดื่มพระราชทาน

นายเอี่ยมคำพิรานนท์หรือว่าลุงเอี่ยม

ขอทานใจบุญซึ่งป่วยเป็น
โรคโปลิโอแขนขาลีบ
ลิ้นไก่สั้นพูดไม่ชัด

ตามที่คุณผู้ชมนั้นเคยเห็นปรากฏ
ในภาพข่าวนะครับก็จะมักนั่งขอทาน
อยู่ในวัดไร่ขิงราชวรมหาวิหาร

จังหวัดนครปฐม โดยในวันนี้ครับ

เดินทางมายังประตูวิเศษชัยศรี

พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

ซึ่งลุงเอี่ยมกอดพระบรมฉายาลักษณ์

ที่ เก้า ไว้ตลอดเวลาครับ

ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยพูดความรู้สึกผ่าน
นายอุดรสิริอาพรนะครับอดีตคุณครูโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา
ผู้เป็นล่าม โดยบอกว่ารู้สึกคิดถึงและรักพระองค์ท่าน
รวมทั้งเศร้าใจต่อการเสด็จสวรรคต
จึงอยากจะเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้ายครับ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ลุงเอี่ยมก็มีการพูดถึงความรู้สึก
แล้วก็ความต้องการว่าสักครั้งในชีวิตอยากมีโอกาสเดินทางเข้ามา
ยังพระบรมมหาราชวังมากราบถวายบังคมพระบรมศพนะครับ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการนำเสนอข่าวของลุงเอี่ยมด้วย
แล้วก็ในวันนี้เองครับลุงเอี่ยมก็สมความปรารถนาแล้วนะครับ
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ลุงเอี่ยมอยากจะมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
แต่ว่าด้วยอาการป่วยจึงไม่สามารถจะเดินทางมาได้อย่างสะดวก
จึงสั่งการให้ตำรวจนครบาลธรรมศาลาไปรับตัวลุงเอี่ยม
ยังพระบรมมหาราชวัง เพราะคนไทยทุกคนต่างมีความจงรักภักดี
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า เสมอเหมือนกันทุกคนครับ